แก่นำรัฐบาลนะครับหลังจากที่มีผลโพลของนิดาโพลออกมา
บอกว่าประชาชนได้โหวตว่าอยากให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เป็นนายรัฐมนตรีมากที่สุด

นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะแก่นำพักพลังประชารัฐเมินผลสำรวจความเห็นจากนิดาโพ
ที่ส่วนใหญ่สนับสนุนให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมยืนยันส่วนตัวยังมั่นใจชื่อของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่จะพาประเทศเดินต่อไปข้างหน้าได้
ถามคน สามร้อยคนสี่ร้อยคนแล้วจะมาชี้ว่ามันเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศ
คงไม่ได้นะครับอันนี้ ผมก็ว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เคารพในสิทธิในการทำโพล
หรือเคารพในคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนนะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เชื่อว่าผลงานและนโยบายจะเป็นตัวกำหนดความมั่นคงของรัฐบาล
ไม่ใช่เกมการเมืองจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
โดยยืนยันด้วยว่ารัฐมนตรีสังกัดพักภูมิใจไทย
ยังมุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ต่อไป
ขณะที่นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เชื่อว่าการเมืองในปีหน้าจะเต็มไปด้วยความเข้มข้น
และอยากให้จับตาดูการทำงานของฝ่ายค้าน
ในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงปลายเดือนมกราคมนี้
ขณะนี้เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะคุยกันกับฝ่ายค้านร่วมเจ็ดพรรคนะฮะ
ว่าเอาแนวในเรื่องการพิปรายต่างมาวางกัน
เพื่อจะวางแนวทาง
ว่าการอภิปรายมันจะไปในแนวไหน
แล้วก็ใครจะเป็นคนเริ่มแล้วใครเป็นคนต่อรองอะไรอย่างนี้นะ
เป็นระดับ เราจะวางเพื่อให้เกิดความเข้มข้น
ปิดท้ายที่นายพิเชษสถิรัชวานหัวหน้าภักดิ์ประชาธรรมไทย

เพื่อกลับไปทำงานเป็นฝ่ายรัฐบาลในนามกลุ่มกิจสังคมใหม่ โดยยืนยันว่าแม้ตอนนี้กลุ่มจะมีสสแค่ แปด คน แต่ในปีหน้าจะมีสส
คตใหม่ไว้แล้วบางส่วนที่พร้อมจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน
หากสุดท้ายพักอนาคตใหม่ถูกยุบ
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน